โอ้โหคุณผู้ชมคะเคราะห์ร้ายจริง
กล้องวงจรปิดนะคะบันทึกภาพน้องอาร์มอายุสิบห้าปี
ขี่รถจักรยานยนต์มาจอดรออยู่ที่จุดกลับรถ
สามแยกทางเข้าเขื่อนปรานที่อำเภอปรานบุรี
จังหวัดประจวบคิริขันถูกวัยรุ่นคู่อริตามมา
แล้วก็ถีบจนรถจักรยานยนต์ล้มน้องก็เลยต้องทิ้งรถนะคะ
วิ่งข้ามถนนคือวิ่งหนีตายอะ
วิ่งหนีคู่อริโอ้โหคุณผู้ชมเนี่ย
วิ่งนะคะสุดท้ายคือกระบะเป็นกระบะตู้ทึบอะค่ะ
ขับมาชนน้องกระเด็นแล้วอีกเลนส์หนึ่งมีรถพ่วงอะ
ก็ทับซ้ำจนน้องเสียชีวิตค่ะที่เหตุการณ์เกิดขึ้นตีหนึ่งครึ่งที่ผ่านมานะคะ
โอ้โหแล้วกลุ่มเพื่อนที่มาด้วยกัน ก็บอกว่าขี่รถจักรยานยนต์กันมาสามคัน
จากสะพานดำตลาดปรานแล้วแวะร้านสะดวกซื้อจู่น้องอาร์มผู้เสียชีวิตนะคะ
ก็ขี่รถออกไปคนเดียวเพื่อนก็รีบขี่ตาม
แต่ระหว่างทางอามไปเจอคู่อริจอดรถรออยู่ที่ปั๊มน้ำมัน
พอเห็นอริปุ๊บอามก็ตกใจก็เลยขี่รถจักรยานยนต์หนี
ก็โดนขี่ไล่มานะคะจนมาถึงจุดกลับรถแล้วโดนถีบรถ
น้องก็กลัวจะโดนทำร้ายเลยวิ่งหนีคือแล้วข้ามถนนรถขับเร็ว
แล้วก็หลายเลนนะคะตรงนั้นน่ะสุดท้ายถูกชน
ชาวบ้านบอกว่าตอนเกิดเหตุนอนอยู่ได้ยินเสียงวัยรุ่นทะเลาะกันอยู่บนถนนค่ะ
แล้วก็ได้ยินเสียงดังโครมสองครั้งก็ลุกขึ้นมาดู
เห็นว่ามีวัยรุ่นกำลังใช้ไม้ตีรถจักรยานยนต์อยู่ค่ะ
โอ้โหยังเอาไม้ตีรถจักรยานยนต์ซ้ำอีกอะ

แต่พอลงมาดูมีผู้ชายวัยรุ่นคนหนึ่งนอนเสียชีวิตอยู่บนถนน
โอ้โห ก็มันเสียงดังมากตอนที่รถชนชน ไอ้ตอน

แต่พอได้ยินเสียงก๊อฟแล้วอะได้ยินเสียงก๊อฟ
มันก็ตีตีรถเครื่องคันสีเขียวที่นอนอยู่กลางถนน
เสร็จแล้วมันก็ตีคนตีคนแล้วมันก็ยิงปืน
ยิงปืนแล้วมันก็วิ่งไล่หวดไปตรงนู้น
ใช่ตียิงปืนเสร็จแล้วก็วิ่งหัวกันไปตรงนู้น

สามคนเอารถเครื่องไปรถเครื่องคันสีเขียวที่อยู่กลางถนน
คุณผู้ชมค่ะล่าสุดเมื่อช่วงบ่ายที่ผ่านมาค่ะ
ทางตำรวจก็เรียกเพื่อนของผู้เสียชีวิตสามคน
มาพูดคุยด้วยมาสอบปากคำนะคะ
ก็ทำให้รู้ว่ากลุ่มวัยรุ่นที่มาถีบรถจักรยานยนต์ของผู้เสียชีวิต
จนต้องวิ่งหนีไปกลางถนนแล้วโดนรถชนเนี่ยค่ะ
เป็นคู่อริที่เคยมีเรื่องทะเลาะกัน
เคยเอาระเบิดมาปลาใส่กลุ่มน้องที่เสียชีวิตนะคะ
ตอนที่ไปนั่งเล่นกันที่ท่าน้ำในซอยสิบห้าบ้านตำรุ
แล้วหลังจากนั้นพอเจอกันทีไรก็ทะเลาะกันตลอด
แล้วครั้งนี้ทางฝั่งวัยรุ่นที่มาถีบรถน้อง
เขาบอกว่าคิดว่าน้องแค่เจ็บไม่คิดว่าจะเสียชีวิต

ก็เลยก็เลยมีบางพวกที่มาตีจักรยานยนต์เขาต่อ
ฟาดรถต่อค่ะแล้วก็มีเสียงดังคล้ายเสียงปืนด้วยอะค่ะ